เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับจอมปลวกค่ะ
คราวนี้จอมปลวกเนี่ยไปขึ้นบริเวณสาลาที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่
แล้วขึ้นเยอะมากเลยชาวบ้านบอกเนี่ยแหละศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ในนี้
ถูกในสารานี้ค่ะจะมีพระพุทธรูปอยู่ให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้บูชา
จอมปลวกเนี่ยบุกมาแล้วค่ะ
บุกมาปกคลุมบุกมาโอบล้อมพระพุทธรูปองค์ต่างจนเกือบมิด

ชาวบ้านพยายามเปิดประตูเพราะเหมือนกับว่าปิดเอาไว้นาน
พอเปิดมาปุ๊บสิ่งที่คุณผู้ชมจะเห็น เป็นไงเฮ้ย
นั่นก็คือ จอมปลวกค่ะ คือ
จอมปลวกอยู่เป็นเหมือนภูเขาเลยอะ
จริงดิ โอ้โห นี่จอมอภิมหาปลวกแล้ว เป็นเรื่องน่า อัศจรรย์ใจ จริงใหญ่มาก
เยอะจริง แทบจะทับถมพระพุทธรูปไปเกือบหมดอะ
เอาฝั่งฝั่งหนึ่งน่าจะฝั่งซ้ายนะ มิดเลยอะ ค่ะ
มิดแล้วนี่หลวงปู่หลวงพ่อนี่ก็เกือบจะมิดไม่เหมือนกัน
เล็กนี่ก็ โดนเลยอะ โดนปกคลุมโดนยึดครองไปหมดแล้วอะ
ชาวบ้านที่วัดเนินมะค่าน้อยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์บอก
โอ้เยอะขนาดนี้จะต้องมาทำพิธีหน่อยแล้ว
พิธีที่ว่าคือพิธีเสี่ยงทายขอเลขขอโชค

เดี๋ยวพิธีทำลายจอมปลวกค่อยว่ากันตอนนี้ขอโชคขอลาบก่อนนะคะ
ชาวบ้านบอกต้องเริ่มจากการจุดทูปแล้วก็หยดเทียน
เพื่อที่จะทำให้เกิดน้ำตาเทียนเป็นรูปร่างต่าง
ต้องสามเล่มอย่างนี้เลยนะ ร่วมด้วยช่วยกันหยดแหมะ
จะได้เร็วขึ้น แล้วก็จะได้มีลวดลายมากมาย
ไม่แค่นั้นนะคะยังมีการใช้แป้งฝุ่นโรยเบา
ลูบ ไล้บริเวณฐานจอมปลวกด้วย นี่
โอ้โหเหมือนปาดเหมือนชาปูน

จุดที่โรยแป้งและป้ายแป้งเนี่ยคือบริเวณฐานที่ตั้งองค์พระประธานนะคะ

ดูอะ พี่ทำอะไร

แต่เป็นจุดที่มีหลักฐานไว้แล้ว

ที่คิดว่าเหตุนั้นน่าจะดี

เห็นในตัวเลขพวกนี้ไหมที่อยู่ตรงหน้าต่างเนี่ย

ที่เขาเอาแป้งไปอัดเอาไว้ตรงฐาน

ไอ้จุดนี้เขาเห็นเป็นบางสิ่งบางอย่าง
แล้วมันดันไปตรงแม่นเป๊ะกับ

ต่าง ที่เปิดมามีตัวเลขนะนะ เป็นอะไรที่บังเอิญ แล้วถามเราอะเราเห็นอย่างเขาไหม เออแต่ว่า อาจจะสลับ
ก็ไม่เห็นอย่างนั้น ใช่ไหม ก็ดูอยู่นานแล้วอะ ดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยก็ยังดูไม่ออกดู
เหมือนกันยังไงน่ะมันก็ชวนคิดไง ดูไม่ออกจริง ไม่รู้ ถามคนนี้
รีบปฏิเสธ กักหรือเปล่ากักกักไหม กลัวถามไม่รู้ ไม่ได้คิดอะไรเลย

หลังคุณชักจะเงียบไปนะกับเรื่องแบบนี้

มันเงียบไปหลายงวด เออหลัง

เอาจริงนะพอมันพลาดไปหลายงวดอะ

หรือว่าเราจะละเว้นบ้าง

เพราะว่าวู้วามไปไม่เกิดประโยชน์นะคะ
อย่างนี้ ฝากเตือนจริงนะ ฝากเตือนฝากเตือนกันนะ
เกิดจากตัวเองถึงเล่าสู่กันฟัง